ส่วนคดีนี้ค่ะที่ปฐุมธานีค่ะ
มีสาวประเภทสองอายุสามสิบปีนะคะ
เสียชีวิตแต่ลักษณะการเสียชีวิตทางครอบครัวยังติดใจสงสัย

คือเหมือนกับถูกทำร้ายทางครอบครัวเขาบอกแบบนี้
แล้วก็ปัสสาวะรถกางเกงด้วย
แต่ว่าทางแฟนของผู้เสียชีวิตเขาก็ยืนยันว่า
เขาไม่ได้ทำร้ายร่างกายอะไรเลยนะ
ก่อนเกิดเหตุเนี่ยสาวประเภทสองคนนี้
เหมือนเขาต้องฉีดยาพ่นอยู่ตลอดเวลา
แล้วยาพ่นหมดแล้วก็หงุดหงิด
แล้วก็ทำร้ายตัวเองจนเสียชีวิต

เดี๋ยวเราค่อยดูรายละเอียดเรื่องนี้กันหน่อย
ช่วงเช้าวันนี้นะคะตำรวจสพสวนพริกไทยไปตรวจสอบบ้านหลังนี้ค่ะ
ในพื้นที่หมู่ห้าอำเภอเมืองปฐุมธานี
หน้าห้องชั้นล่างผู้เสียชีวิตนอนอยู่ตรงนั้นนะคะ
นายพิชยาศรีธัญรัฐหรือออมอายุสามสิบปี

กางเกงขายาวเป็นลายลายนะคะ

และมีรอยปัสสาวะรถกางเกง

ข้าวของกระจัดกระจายเต็มไปหมด

หลุดเป็นกระจุกกระจุกอยู่สองสามแห่งเลยนะคะ

หรือเอกอายุสามสิบห้าปี

ตัวเขากับออมผู้ตายเนี่ยนะคะ

ก็มาอยู่ด้วยกันเมื่อสามวันก่อน

ต้องใช้ยาพ่นติดตัวตลอด

เขาบอกว่าเขาก็เข้านอนกันตามปกติค่ะ

ออมเนี่ยหอบอย่างรุนแรง

แล้วก็โวยวายโวยวายนะคะครับ
ในเอกบอกว่าตัวเขาก็รีบหายาพ่นให้

ก็รีบปั่นจักรยานออกไปหาซื้อตามคลินิก

ก็เลยบอกให้ออมแต่งตัวเดี๋ยวพาไปหาหมอ
แต่ออมก็ยังร้องโวยวาย

หนักเข้าออมเริ่มทำร้ายตัวเอง

ไม่ยอมให้ห้ามไม่ยอมให้แบบไปจับตัวเลย
ทุกคนก็ไม่รู้ว่าจะช่วยยังไง

ก็เลยรีบแจ้งพ่อกับแม่ของออม

พอแม่ของออมรู้ข่าวมาถึงที่เกิดเหตุ

พอรู้ว่าออมเสียชีวิตนะคะ
นี่คือแม่ของออมนะคะ

ก็ยืนยันกับทีมข่าวของเรานะว่า

แต่ยอมรับว่าทั้งออม

ยอมรับว่าเสพยาเสพติดกันทั้งคู่
ก่อนเกิดเหตุก็เสพยาเข้าไป
แล้วก็ถามออมว่ายาพ่นหมดหรือเปล่า

เพราะบางครั้งเนี่ยออมไม่หลับไม่นอน
แล้วก็มีโรคประจำตัวโรคหอบหืดอีก

แฟนนุ่มของออมเขาอ้างแบบนี้ค่ะ
มีอาชีพมีผมรู้คนเดียวว่าเขาเป็นโรคหืดหอบแบบว่าเขาต้อง
ขายยาไม่ได้อะแต่คนที่บ้านผมไม่ทราบมีผมทราบอยู่คนเดียว ผมเรียกก็ไม่มีใครช่วยผมอยู่แล้วเขานึกว่าทะเลาะกันเขาทำแบบว่าเขาจิกหน้าตัวเองก็ถูอะถูกับพื้น เรียกให้คนช่วยไหม
แบบว่าก็ปัดของทุกอย่างที่ฝังเนี่ย

จนแบบว่าเขาจิกเขาจะเหมือนจะจิกหน้าผม

จนแบบว่าออมออมอย่าทำไม่ดีกลับบ้านเลย

เขาบอกว่าเขาอยู่ในเหตุการณ์ด้วยนะคะ

ทุกคนคิดว่าเอกกับออมทะเลาะกัน

มาถามเอกหลานชายว่าเกิดอะไรขึ้น
รู้ว่าหลอนจากการเสพยากันทั้งคู่
ตอนนั้นไม่มีใครรู้ว่าออมเสียชีวิตค่ะ
เพราะว่าเหมือนกับออมแค่มีอาการหอบจากโรคประจำตัวเท่านั้น
อยู่อีกจุดนึงอืมนี่ก็คือข้อมูลทางฝั่งของในเอกแฟนของผู้ตาย
แล้วก็ทางญาติญาติของเขาที่เขาบอกว่าเขาอยู่ในเหตุการณ์ด้วยนะคะแต่ว่าในมุมของพ่อแม่ของออมผู้ตายอะค่ะ
เขาบอกกับทีมข่าวของเราว่าเห็นศพลูกแล้วสงสัย ว่าออมถูกทำร้ายร่างกายหรือเปล่า
เพราะมีแผลทั่วตัวเลยนะคะแล้วก็บอกว่าคือเคยบอกกับเอกว่าให้เลิกคบกับออมเถอะ
อันนี้แม่บอกนะเพราะว่าครอบครัวเป็นห่วงออมอยากให้ออมหยุดเสพยาเสพติด
เพราะว่าก่อนที่เอกจะมารักกันกับออมเนี่ยออมก็ตามเพื่อนเสพยาเสพติดมาก่อนแล้ว
พอมาคบกับเอกเอกก็เสพยาทีนี้โอ้โหไปกันใหญ่พากันเสพยาเสพติดแล้วก็หยุดเสพไม่ได้สักที
แม่เคยบอกแล้วว่าอย่าคบกันเลยแต่หลังจากนั้นเนี่ยเหมือนกับเอกยอมเลิกนะคะ
แล้วก็กลับบ้านไปทางครอบครัวไม่คิดนะว่าลูกของตัวเองคือออมเนี่ยจะแอบหนีไปหาเอก
เพราะว่าหลังจากที่บอกให้เลิกคบกันออมก็เชื่อฟังสิ่งที่พ่อแม่บอก
แต่ก็แอบมาหาเอกอยู่ดีสุดท้ายก็มาเกิดเรื่องเศร้าเสียชีวิตนะคะ
เวลามันเฮียนขึ้นมามันก็ทะเลาะกัน

เวลาไม่มีเสพมีอะไรมันก็เคืองกันไงอยากให้มันเลิก
อกยาหรือขาดยานี่ก็อีกอย่างหนึ่ง
ถ้ามีการทำร้ายร่างกายแล้วมันก็อีกอย่างหนึ่งนะ

ถูกไหมทำร้ายร่างกายถึงกับขั้นตายอย่างเงี้ย

ก็เลยเรียกตัวในเอกแฟนของผู้ตายไปสอบปากคำนะคะ

ไม่ได้มีการแจ้งข้อหาอะไรใคร
ต้องรอผลชนะสูตรจากแพทย์นิติเวศก่อนนะคะ

ประกอบพิธีทางศาสนาต่อในวันพรุ่งนี้นะคะ

ว่าสาเหตุการเสียชีวิตที่แท้จริงคืออะไร อืม